ดูก๊อฟกระหายกันหน่อยนะคะก็คือผอก๊อฟนั่นเองนะคะ
ฆ่าชิงทองคุณผู้ชมแม้ว่าตัวเนี่ยจะไปอยู่ในเรือนจำแล้ว
แต่เราจำเป็นยังคงต้องนำเสนอข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง
เพื่อถอดบทเรียนกันนะคะเอามาดูกันหน่อยนะคะ
สำหรับคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นตัวของผอ.ก๊อฟตอนนี้
อยู่ที่เรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะเอ่อ
เราได้มีโอกาสไปคุยกับแหล่งข่าวคนหนึ่ง
ซึ่งก็เปิดเผยข้อมูลน่าสนใจ ว่าผอ.ก๊อฟเนี่ย
เขาใช้เงินเยอะใช้เงินเกินตัวแล้วจำเป็นต้องใช้เงิน
อืม คือก่อนหน้าที่เขาจะไปก่อเหตุฆ่า
คุณมะนาวถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนสนิทของนายก๊อฟหรือว่าพอประสิทธิชัย
ซึ่งเป็นอดีตพอประกันไปแล้วเนี่ยนะคะเพราะรู้จักกันมานานกว่าสิบปี
เล่าบอกว่าก่อนที่นายก๊อฟจะถูกจับเพียงห้าวัน
ยังโทรมาหาอยู่เลยอะโทรมาหาคุณมะนาว
เพื่อจะเสนอขายนกกระตั้ว ม็อกลังคัน

มอลังขั้น มอลังขั้นเออมอลักขั้น อ่าเป็นเป็นเป็นพันธุ์ของเขาอีกที
เป็นสายพันหนึ่งหนึ่งคู่ในราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท

คือพอก๊อฟให้เหตุผลบอกว่า
เกรงใจเพื่อนบ้านเพราะนกร้องเสียงดัง
แต่จริงไม่ใช่หรอก จะใช้เงินจะเอาเงินไปเปย์สาวไง เนี่ยค่ะ จะใช้เงิน อ่า
ตกใจมากค่ะเพราะว่าก่อนที่จะเป็นข่าวก่อนที่เขาจะโดนจับเมื่อวันที่ยี่สิบสอง
ประมาณวันที่สิบเจ็ดก็คือหลังก่อเหตุด้วยนะคะ
เขาก็โทรมาพี่มีนกจะเสนอขาย
เพราะว่าข้างบ้านบ่นว่าเสียงดัง

เขาก็โทรมาขายเขาเสนอขายมาอยู่ที่คู่ละแสนหนึ่งหนึ่งแสนสอง
ตัวคู่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
แต่ว่าคือด้วยความที่มันไม่ได้เป็นที่ต้องการของเรานะณตอนนี้
นึกออกไหมคะเราก็เลยปฏิเสธเขาไปแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวไว้ถ้าสนใจหรือถ้ามีใครอยากได้
หนูจะติดต่อไปแต่เขาก็พูดยืนยันว่า
เขาอยากให้อยู่ที่นี่นะอะไรอย่างนี้ว่า
ว่ามาอยู่ที่นี่พี่ยังมาเที่ยวมาได้มาดูได้

เพราะว่าคือเราตอนเมื่อก่อนที่ขับรถมา

ที่มาพาเอาไปซื้อขนมไปซื้ออะไรนะ
เขาเรียกอาหารสัตว์อะไรอย่างนี้

คือ ภาพข้าง นอกภาพข้างนอกเนี่ยแล้วตอนนี้ขับบี เอ็ม
ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้รู้ลึกเบื้องหลัง
การใช้จ่ายของนายก๊อฟคนนี้เนี่ยนะคะ
ภาพข้างนอกก็จะรู้สึกว่ารวย
กินหรูอยู่สบายขับรถยุโรป
มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ยค่ะ

เป็นหนี้สินอิรุงตุงนังเลยนะคะ
นอกจากคุณมะนาวซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มนกกระตั้วแล้วเนี่ยนะคะ
เราไปคุยกับอีกหนึ่งคนเป็นอดีตแฟนสาวของนายก๊อฟคนนี้
เปิดเผยข้อมูลบอกว่าจริงแล้วนายก๊อฟเนี่ยนะ
ตอนที่คบกันเนี่ยก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ
มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานดี
แต่เป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนพอสมควร
ส่วนตัวคิดว่าแรงจูงใจที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่น่าจะใช่เรื่องชู้สาวแต่น่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินมากกว่า
ซึ่งตอนนี้ประเด็นมูลเหตุการก่อเหตุเนี่ยนะ
แรงจูงใจการก่อเหตุทุกคน เชื่อสอดคล้องในทิศทางเดียวกัน
แล้วก็คือเรื่องของประสงค์ต่อทรัพย์จะเอาทรัพย์ไปขายแล้วก็ไปใช้หนี้ต่างเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงอดีตแฟนสาวของนายก๊อฟค่ะ
คุณผู้ชมนั่นก็เป็นคนที่เคยรู้จักแล้วก็ใกล้ชิดกับนายก๊อฟมาก่อนนะคะ
บอกเล่าให้เราฟังเราก็นำเสนอข่าวกันต่อนะไม่รู้อีกมุมหนึ่งนะคะค่ะ